นี้หน่อยค่ะอันนี้ก็เกิดจากความหัวร้อนเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่ามันจะไม่บานปลายเลยถ้าสองคนนี้ไม่หัวร้อนกันทั้งคู่
ให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนเรื่องราวซับซ้อนนิดนึงค่ะ มาจ้ามาจ้ามาเบียดผมทำไมครับคุณมาเบียดผมทำไม

ขับรถดีมาเบียดเฉยเลย

อ้าว
จับไว้จับไว้เห็ดปะ

นี่ค่ะแม้บางช่วงบางตอนเราจะเห็นแค่ท้องฟ้าแต่บทสนทนานี่ร้อนแรงยิ่งกว่าพระอาทิตย์อีกนะคะ
เป็นคู่กรณีกันระหว่างรถปาเจโร่กับรถมอเตอร์ไซค์

คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยคือคนขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะเขาโพสต์บอกว่า
ขี่รถอยู่ดีถูกชายขับเก๋งปาเจโร่สีขาวเบียดแล้วบีบแตร่ไล่
เขาก็เลยขี่ตามไปแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปแล้วก็เหมือนพูดไปด้วยเนี่ย

ใช่ใช้มือถือแล้วก็จะได้ยินเสียงสองฝ่ายปะทะคารมกันใช่ไหมคะว่า

ฝ่ายปาเจโร่บอกอ้าวขับรถก็ดูตัวเองก่อนขับให้มันดีดีเหมือนจะจบจะจบหลายรอบเพราะว่า
คันหน้าก็ขับไปมอเตอร์ไซค์ก็ยังขับตามอยู่สุดท้ายมีจังหวะจอดลงมาปัดโทรศัพท์ตกแล้วต่อยกันด้วยเขาบอกแบบนั้นนะ
เขาบอกว่าเขาคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยบอกว่าโดนคนขับเก๋งต่อยไม่รู้กี่รอบจนหมวกกันน็อกแตกมีจังหวะปัดกล้อง
เราไปถามเรื่องราวจากนายพงศักดิ์พรบุญฤทธิ์คนขี่มอเตอร์ไซค

เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบมกราสี่ประมาณสักสิบโมงสี่สิบนาที
ขี่รถออกจากบ้านตรงถนนกิ่งแก้วจะไปทำงาน
เขาวิ่งเลนสองเพราะว่าเลนซ้ายสุดเนี่ยรถมันติด
แล้วปรากฏว่ามีปาเจโร่คู่กรณีขับมาบีบแตรแล้วก็ปาดหน้าเขาแล้วขับไปเลย
เขาเลยขี่ตามหยิบมือถือมาถ่ายแล้วก็อย่างที่เห็นตามคลิป
สุดท้ายปาเจโร่คันนี้ชนท้ายรถเขาจนรถเขาเนี่ยถลายล้มไปเลย
เขาบอกเขาถูกต่อยอยู่หลายครั้งจนมีพลเมืองดีมาแยก
อะเห็นบอกว่าหน้ารถของกระบะมีกล้องหน้ารถด้วย
เขาเลยบอกว่าพี่อย่าลบพี่อย่าลบกล้องหน้ารถนะพี่อย่าลบภาพนะ
เดี๋ยวผมจะเอามาเป็นหลักฐานในการแจ้งความ
ตอนเขาเบียดต่อชนใช่ไหมครับผมขี่อยู่ซ้ายสุดเลย
ปาดหน้าเข้ามาคือปาดให้เราเข้าซ้ายเลย
เข้าซ้ายชนตูดไปเลยครับ
ครับผม หลังจากหลังจากนั้น จะเป็นไงต่อครับ
ก็หลังจากนั้นพอพอผมพอผมล้มไปปุ๊บผมก็ลุกขึ้นมาได้
แล้วก็เถียงกับเขาหน่อยหนึ่งครับผมก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมา
เขาก็ด่าผมแล้วก็ปัดโทรศัพท์ผมทิ้ง
สิทธิส่วนบุคคลอะไรประมาณนี้ครับ

แต่ว่าผมใส่หมวกอยู่เขางัดผมชิวหน้าหมวกผมแตกอะครับ
เดินไปดูหน้ารถเขาก็ไปถ่ายดูอ่าหน้ารถเขามีกล้องนะ
ก็บอกว่ามึงอย่าลบกล้องนะอะไรประมาณนี้
อย่าเก็บกล้องเอาไว้หน้ารถมีกล้อง
เขาก็ท้าผมว่าไปแจ้งความเลย
แล้วเขาก็ขึ้นรถขับรถไปเลยครับ หนีไปเลยครับ
เมื่อเช้าคุณพงศักดิ์ค่ะเขาเอาหลักฐานทั้งหมดมาแจ้งความกับตำรวจ
ทั้งคลิปทั้งเลขทะเบียนรถคู่กรณีเพื่อให้ตำรวจตามตัวมาคุย
ซึ่งล่าสุดคู่กรณีมาเจรจากันแล้วนะคะที่สถานีตำรวจ

ที่ขับปาเจโร่เข้ามาเจรจาที่โรงพักมาขอโทษเขา

ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ที่เสียหายเดี๋ยวให้เคลมประกันไป
เรื่องคดีความสุดท้ายก็คือตกลงกันว่าจับมือจบกันไปก็แล้วกัน

เราก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงนะ

ก็บอกได้แค่ว่าก็ใจเย็นกันก็แล้วกัน